เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นในหมู่บ้านหนองจันทร์อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
เมื่อมีคนไปพบศพนายสำรวยยอดแสงอายุห้าสิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ใต้กอภัย

ด้านหลังมีบาดแผลถูกแทงแต่ศีรษะขาดหายไป
ฆาตกรสุดโหดรายนี้คือนายเขตพิมธาโพอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่มีรั้วติดกัน
หลังก่อเหตุได้ขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ตำรวจพยายามเจรจาขอให้มอบตัวแต่ไม่เป็นผล
เพราะผู้ก่อเหตุอยู่ในการคลุ้มคลั่งพูดจ่าไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจพังประตูแล้วบุกเข้าไปในบ้าน
ก่อนคุมตัวไว้ได้สำเร็จ

เมื่อเข้าไปในห้องเก็บของกลับพบร่างไร้วิญญาณของนางสุขพิมทาโพ
แม่ของผู้ก่อเหตุนอนอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งศพ
สภาพศพมีมีดปลายแหลมปากคาที่อก

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในห้องน้ำถึงกับพังงะ
เมื่อพบศีรษะของนางสุกและนายสำรวย

กลิ่นขาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ

นางสุกแม่ของฆาตกรรายนี้

เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบประวัตินายเขตพบว่า
เสพยาเสพติดและดมสารระเหย
จนมีอาการหลอนทางจิตประสาท

ถือมีดเดินปรีเข้าไปหานายสำรวย

นายสำรวยพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แต่ไม่อาจรอดพ้นเงื้อมือของผู้ต้องหาไปได้

ก่อนถูกมีดตัดคอจนหัวหลุดกระเด็น

สวมกอดแม่ที่พิการทางสายตา

ศีรษะฟาดกับกำแพงจนสลบ

สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
วันคุมตัวในเขตมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านนับสองร้อยคนต่างพร้อมตะโกนสาปแช่ง
ขอให้ฆาตกรรายนี้ตกนรกโชคกับโชคกัน
บางช่วงครอบครัวของนายสำรวยผู้เสียชีวิต
ฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่หมายจะเข้าทำร้าย
แต่ก็ถูกสกัดเอาไว้ได้
สุดท้ายการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และรีบพาตัวผู้ต้องหาออกจากพื้นที่ทันที

เพื่อรับใช้กรรมที่ก่อไว้